เมื่อวานนี้เนี่ยข่าวลือแรกที่เริ่มออกมาเป็นระลอกแรก
ก็คือช่วงตอนเช้าบอกว่าคุณปอได้จากไปแล้ว
แล้วก็ในที่สุดในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ได้มีการออกแถลงการฉบับที่ สิบเก้า
ยืนยันว่าพระเอกดังขวัญใจมหาชนคุณปอทฤษฎีนั้น

หลังต่อสู้กับภาวะแทรกซ้อนมายาวนานถึง เจ็ดสิบเอ็ด วันค่ะ
ถือเป็นข่าวช็อกหัวใจแฟนละครและก็คนไทยทั้งประเทศ
เมื่อโรงพยาบาลรามาธิบดีออกประกาศฉบับที่ สิบเก้า
ยืนยันข่าวการเสียชีวิตของปทฤษฎีสหวงศ์
หลังเกิดกระแสข่าวลือระลอกใหญ่ในวงการโลกโซเชียล
ตั้งแต่ช่วงเช้าวานนี้ว่าพระเอกชื่อดังได้จากโลกนี้ไปแล้ว
โดยในประกาศค่ะสรุปอาการและความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอ
บอกว่าตามที่ผู้ป่วยได้รับการรักษาในโรงพยาบาล
ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
ด้วยปัญหาไข้เลือดออกชนิดรุนแรง
ทำให้เม็ดเลือดขาวถูกกระตุ้นอย่างมาก
จนไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดอื่น
แล้วก็มีภาวะตกเลือดอย่างมากในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้าย
ส่งผลให้ระบบหายใจล้มเหลว
ภาวะตับวายและไตวายเฉียบพลัน
จำเป็นจะต้องให้การรักษาโดยการฟอกไตเทียม
ใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจ
และผ่าตัดเพื่อหยุดเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้ายค่ะ
ซึ่งระหว่างอยู่ในการรักษาของโรงพยาบาล
ผู้ป่วยมีอาการแทรกซ้อนสำคัญเพิ่มเติมหลายประการ
ได้แก่ภาวะหลอดเลือดแดงอุดตันที่ขา
จำเป็นจะต้องตัดขาซ้าย

และมีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
จำเป็นต้องผ่าตัดปอดซ้ายออก
มีเลือดออกซ้ำในกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่มาโดยตลอด
จำเป็นจะต้องส่องกล้องและผ่าตัดเพื่อหยุดเลือดออกเป็นระยะค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามกราคม สองพันห้า
ปอดขวาที่ติดเชื้อได้ลุกลามขึ้น
ทำให้อาการผู้ป่วยทรงกับซุดมาโดยตลอด
ไม่ตอบสนองต่อการรักษาและถึงแก่กรรมอย่างสงบ
ในวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพัน
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
ด้านของอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว
ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือค่ะ
บอกว่าทางครอบครัวทราบมาตลอดว่าคุณปออาการทรุดลง
ซึ่งทุกคนก็เตรียมใจและทำใจไว้บ้างแล้ว
ที่ผ่านมาทุกคนรับรู้ว่าปอ สู้แล้วก็ อดทน มาโดยตลอด บอกไป หมดแล้วค่ะ
และวันนี้เขาไปสบาย แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ ก็สุดท้ายปอเขาก็ไปสบาย เข้าไปตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบ จริงๆแล้ว
อำเภอบุรีรัมย์บ้านเกิดครับ
และเสาร์แล้วก็ฌาปนกิจวันอาทิตย์
พยายามเต็มที่ครับทำใจ

ก็สู้กันมาตลอดอดทนกันมาตลอด

และในเวลาเก้าโมงเช้าวันนี้นะคะ
ครอบครัวสหวงจะเคลื่อนศพปทฤษฎี
จากโรงพยาบาลรามาธิบดี

ที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระเอกหนุ่มค่ะ
โดยก็จะมีพิธีรดน้ำศพเวลาสี่โมงเย็น
และจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลา ห้า วัน
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
หลังวันคล้ายวันเกิดของพระเอกดัง ยี่สิบสาม มกราคม